สถานการณ์โควิดแต่ว่ามีบรรยากาศเดือดที่จังหวัดภูเก็ตครับ

ชาวบ้านก็รอเข้าแถวมาฉีดวัคซีนไป
มาเกิดปรากฏการณ์ประหลอดแทบเดือดฮะ
เดือดขนาดไหนชาวบ้านเขารอก็ร้อนอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็มามีการปะทะคารมกันรุนแรง
ขอตัวแทนมา ขอตัวแทนมาบางคน
นะครับฟังเอาทีนี้ฟังผมพูดครับ
ไม่ใช่ว่าข้างในว่างแล้วไม่มีคนลงไป

แล้วทำไมคุณไม่ทำครับ

พี่คุณกำลังพูดอะไร
คุณฟัง เพื่อคนอื่นเอาตัวเองให้รอด
แล้วทำไมอะ คุณอย่าโวยวายถ้าข้างในถ้าข้าง

คุณต้องรู้ว่าผม คุณต้องรู้ว่าข้างในมีเป็นยังไงผมไม่ได้บอกว่าทำไมผมไม่ได้เข้า คุณคิวนี่เลยเต็ม มันเต็มผมอยากช่วยชาวบ้าน
คุณเข้าใจไหม ไปดูแล้วทำไมไม่จัดเอาเลย

ชาวบ้านเขาบ่นว่าเนี่ยทำไมคน

จนกระทั่งด้านหลังเนี่ยผู้เท่าผู้แก่
ลูกเล็กเด็กแดงที่มาพร้อมผู้เท่าผู้แก่
ต้องยืนตากแดดคนก็เลยบ่น
พอบ่นไปเนี่ยพี่คนนี้เขานำบ่นพี่คนนี้นำบ่น
ก็เจอเจ้าหน้าที่ผมไม่แน่ใจว่าท่านเป็นใครนะ

คือไม่มีใครโวยวายพี่โวยหนักกว่าใครเขาเลย

พี่เขาจะมาเริ่มอารมณ์เย็นลง
เมื่อเจอสุภาพสตรีมาเถียง

แกเถียงแหลกเลยพี่คนนี้นะเขา
พี่นะฮะพี่ทำหน้าที่แต่พอมาเจอสุภาพสตรี

ลดความร้อนแรงลงเรื่อย
สุดท้ายแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป
ครับค่อยรอคิวฉีดวัคซีนกัน

โรงแรมอังสนาลากูน่า

ปะทะคารมคือชาวบ้านเขาบอกเขาบ่นนิดเดียวเอง

เห็นข้างหลังไหมฝ่ายปกครอง
ด่าหน้ากันมาหาประชาชนชาวบ้านอะ

มากันเป็นกลุ่มเลยแต่ก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่

เรื่องของเรื่องคือคนทะลุเต็นต์

ชาวบ้านเขาก็เลยบอกโอ๊ยคือไม่ได้คิดจะโกรธ

ตอบกันดีโอ๊ยคือเต็นต์มันยังไม่พอ

สุดท้ายแล้วกำนันตำบลเชิงทะเล
เคลียร์เรื่องนี้จัดระเบียบเรียบร้อย

คนฉีดเข็มสามก็มาด้วย
แล้วก็มีชาวเมียนมาหรือชาวพม่ามาฉีดเข็มสองกันอีกขยงใหญ่
โอ้โหคราวนี้เนี่ยมากันโดยนัดหมายล่วงหน้าแต่มากันเกินพิกัดฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยจัดสถานที่ไว้ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
สถานที่เลยเล็กลงไปขนาดตาสุดท้ายแล้วก็เลยเกิดปะทะคารมกันนะครับ
กำนันเนี่ยขอน้องรับความผิดแต่เพียงผู้เดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนผู้ใหญ่สุชาติอยู่เย็น ท่านเมื่อกี้เหรอ
ผู้ใหญ่สุชาติอยู่เย็นท่านบอกว่าเออก็ขอโทษ
กับเหตุการณ์ที่มันร้อนแรงร้อนระอุไปนะครับ
ทำให้ประชาชนเสียความรู้สึก
ดังนั้นก็ขอให้ทุกฝ่ายใจเย็นกันซะหน่อย

ชาวบ้านเองที่ไปรอฉีดวัคซีนเองก็ใจเย็นซะหน่อย

เพราะเขาก็ทำงานกันหนักหนาสาหัสกันอยู่แล้วนะฮะ
ส่วนตัวเลขวัคซีนเป็นยังไงบ้าง
ตัวเลขวัคซีน มีไหมขึ้นมาที่หน้าจอไหม

ขึ้นขึ้นเมื่อวานนี้แม้จะเป็นวันสุดสัปดาห์ก็ฉีดเยอะแล้วตอนนี้
โดสเข็มหนึ่งเข็มสองและก็เข็มสามครับ
ส่วนตัวเลขภาพรวมประเทศไทยทะลุไปเรื่อยแล้ว
วันล้านสามวันสองล้านแล้วตอนนี้ฮะสี่สิบสี่ล้านสี่แสนแปด
นับถอยหลังเหลืออีกประมาณสักสามเดือนนิด
ตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสเดินหน้ากันต่อไปครับ
คือเรื่องของจำนวนตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นรองไปแล้วนะ
เพราะประเด็นหลักตอนนี้มันอยู่ที่ว่าฉีดไปแล้ว
มันสามารถที่จะคือผ่อนหนักเป็นเบาได้จริงหรือเปล่าเพราะว่า